ต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
ตอนนี้เราอยู่ที่พุทธมนตรสายสองครับผม

สิงคโปร์เนี่ยแตกต่างจากไทยยังไง เหรอ แล้ววิธีการทำน้ำราดเป็นไง น้ำราดเลย

คือเมืองไทยเนี่ยกินข้าวมันไก่ก็ข้าวมันไก่
แล้วก็น้ำจิ้มดำกับน้ำจิ้มเผ็ดเต้าเจียวอะไรอย่างนี้
เฮียแต่จะบอกว่าร้านนี้นะหนูแบบแอบดูข้อมูล
ระวัง รถเกือบชน

รถชนอะไม่เจ็บเท่ากับเมื่อกี้นะ

วันละประมาณห้าหมื่น ห้าหมื่น
แล้วจะบอกว่าเขาใช้ไก่เนี่ยอีตรงข้อนสะโพกเนี่ยนะ
วันละอย่างน้อยนะห้าร้อยชิ้นเวลา เราเดิน เข้าไปเนี่ยเดินธรรมดาไม่ได้ไปตึบเตอะตึบตึบตึบตึบตึบตึบ ห้า ร้อยชิ้น นี่แหละครับร้านโคตรเฮงสายสอง

๕๐๐ชิ้นวันละเขาเดินเข้าไปเนี่ย

มาพร้อมกับน้ำราดสูตรเด็ดประจำร้าน
ไก่เนื้อนุ่มข้าวหอมมัน
ทำให้ที่นี่เนี่ยกลายเป็นจุดหมายของคนรักข้าวมันไก่
ที่แต่ละวันเนี่ยจะมีลูกค้าพากันมากิน

ไปคุยกับเขาหน่อยแล้วล่ะครับ

บาท ใช่ค่ะมีน้ำซุปมีน้ำจิ้ม ห้าสิบบาทเอง

ที่เป็นสะโพกไก่อย่างเดียว ทำไมถึงใช้แค่ส่วนนั้นคะ ใช่
มันจะเป็นเราเลือกส่วนที่มันนุ่มที่สุด

ยอดขายวันละห้าหมื่นนี่จริงไหมเอาแบบแค่กระซิบเลยพี่

แสดงว่าคนต้องเยอะมาก เยอะมาก
เคยมี หรอ สามร้อยกว่าคิว ใช่

ใช้เวลานานไหมในการลอยสองชั่วโมง
สองชั่วโมง รอครับ เขาก็รอ ก็รอก็รอกัน
งั้นอย่างนี้เลยนะคะพี่กุ้งกับพี่แพร่ค่ะ
วันนี้รายการเศรษฐีป้ายแดงขอ
ล้วงเคล็ดลับในการที่ขายดีขนาดเนี้ยอยากรู้ว่าสูตรอะมีอะไรบ้าง

เล่นของกันตรงแบบนี้เลยล่ะครับน้องจ๊ะ
ซึ่งพี่แพรเขาก็ไม่มีกั๊กบอกเราแบบทุกเม็ดตั้งแต่การต้มไก่ไปจนถึงการหุงข้าวมัน
แต่เคล็ดลับจะอยู่ที่อะไรคงต้องอดใจไว้รอดูช่วงหน้า
เพราะใกล้สิ้นเดือนแบบนี้ก็เป็นช่วงเวลาของเต็มโต๊ะกับนกพลัส
ที่ครั้งนี้บอกเลยว่าแจกหนักแจกใหญ่จริง
กับบุฟเฟ่อาหารนานาชาติอลังการทั้งอาหารทะเลและความอร่อย
ซึ่งจะเป็นที่ร้านไหนน้องใบตองไปรออยู่แล้วล่ะครับ
เต็มโต๊ะกับน้องพลัสมาแล้วค่ะ
วันนี้นะคะไม่ต้องพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านเจริญรุ่งเรืองบุฟเฟ่นานาชาติ
มาพร้อมกับคนดีคนเดิมคนสำคัญพี่นกพลัสค่ะ

มาแล้วครับ สวัสดีครับแฟนๆรายการเศรษฐีป้ายแดงทุกคน
เมื่อคืนฝันฝันว่าเห็นเห็นปลาตัวใหญ่
มันหมายความว่ายังไงคะใบตองจะมีโชคหรือเปล่า?
เขาบอกว่าฝันเห็นปลาตัวใหญ่เนี่ยนะ
ทำนายได้ว่าจะได้ลาบหรือได้เข้าของ
ทั้งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นเหมือนวันนี้เลย

พร้อมจัดความอร่อยเต็มโต๊ะไว้ให้แล้ว

ขาปูหิมะ รวมไปถึง ล็อบสเตอร์ อิกุระด้วยนะคะ
หรือว่าจะเป็นโฮตาเตะฟัวกลากุ้งแม่น้ำ
ซาซิมิอุ้ยปลาหิมะย่างซอสมิโซะเขาก็มีทุกคน

ราคา สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาท
จากร้านเจริญรุ่งเรืองบุฟเฟ่อาหารนานาชาติ
และวันนี้ไม่ต้องจ่ายสักบาทเดียวนะคะ
เพราะว่าพี่นกพัสเขาจัดให้กับนี่เลย
เต็มโต๊ะกับนก พลัส ห้ารางวัลกติกาเป็นยังไงไปฟังค่ะ เมื่อเห็นสัญลักษณ์เต็มโ
ขึ้นที่หน้าจอเซลฟี่ภาพตัวเองขณะรับชมรายการเศรษฐีป้ายแดงแล้วคอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์กิจกรรมเต็มโต๊ะกับนก พลัส ประจำสัปดาห์ที่ Facebook เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐ
ทีวีช่อง สามสิบสอง ภาพที่ถูกใจทีมงานจะได้รับรางวัลไปเลย
ประกาศผลผ่านเฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดง

แต่ขอเริ่มจากทางนี้ก่อนเลยนะคะนี่คือ

สดหวานเนื้อแน่นเด้ง
น้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดมาก

ต่อที่นี่ไม่ได้มีบุฟเฟ่ทุกที่ที่จะมีอูนิให้คุณได้กินนะ
อูนิ หวาน สด

ข้าวดีวัตถุดิบดีสุด
นี่ ทูน่าบูฟิน

ลาปากที่แท้จริง

ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวหยิบโทรศัพท์มือถือเอาไว้รอได้เลย

ถ้าพร้อมแล้ว ขายค่ะ
ตอนนี้สัญลักษณ์นกพลัสขึ้นมาแล้วนะคะ
รีบเซลฟี่ภาพของคุณเองได้เลยค่ะ

ที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
ถ้าภาพไหนที่ถูกใจทีมงานและทำได้ถูกกติกานะคะ
ก็จะได้รับไปเลยเซ็ตราคา สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาท
จากร้านเจริญรุ่งเรืองบุฟเฟ่อาหารนานาชาติ

แล้วมาร่วมสนุกและติดตามกิจกรรมดีแบบนี้กับนกพลัสแอปที่ทุกคนต้องมีนะคะ
สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store Play Store
เขามีฟีเจอร์เยอะแยะให้เรามาสนุกกันด้วยนะคะ
โหลดให้ถูกด้วยค่ะกับแอปนกพลัสปลอดภัยไร้มิจฉาชีพจ้า
ร้านเจริญรุ่งเรืองบุฟเฟ่อาหารนานาชาติ
เปิดบริการทุกวันค่ะตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปจนถึงสามทุ่มเลย
สนใจติดต่อจองโต๊ะล่วงหน้ากันได้เลย

ตองกับพี่นกพัฒน์จะพาไปอิ่มอร่อยจุใจกันที่ไหน

ใครอยากอิ่มคุ้มฟรี

ก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันเยอะนะครับ
แต่ช่วงหน้าเราก็จะได้รู้กันแล้วว่า
วิธีการทำข้าวมันไก่ซิงคโปร์
ให้อร่อยมัดใจลูกค้าของร้านโคตรเฮงสายสอง

ห้ามพลาดสักครู่เดียวครับ
เรื่องราวดราม่าจนแทบจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยด้วยซ้ำ

เรื่อง

ตอนนั้นกู้ไปประมาณ สามสี่ แสน

ที่ดินแม่พ่อแม่ที่บ้าน

เบ็ดเสร็จรวมสาม ก้อนทั้งหมด
ที่นี่ทั้งหมด ร่วมสองล้าน

เรายังอยู่กันที่ร้านโทนเฮงสายสอง
ได้เวลาที่จะมาล้วงเคล็ดลับการทำข้าวมันไก่ซิงคโปร์
ที่อร่อยมัดใจลูกค้ามาแล้วหลายต่อหลายคน

บุกเข้าครัวไปกันเลยครับ

ใช่ต้องมันจะมีไซส์ของมัน

แล้วหนูอยากรู้ว่าเคล็ดลับในการต้มเนี่ยทำยังไง
ที่แบบว่าให้ไก่ไม่มีกลิ่นคาวอะ

สุด ใช่ใช่ หม้อหนึ่งอะค่ะ ต้มได้ประมาณ กี่ชิ้นค่ะ แล้ว แล้ว

จะต้องทำการจับเวลาให้ได้สามสิบนาที
เป๊ะก็จะได้เนื้อไก่ที่สุกนิ่มพอดี
เสร็จแล้วก็นำออกมาเป็นน็อกน้ำแข็งทันที

ก็จะเป็นการล็อกกระดูกออกนั่นเองล่ะครับ

พี่ยศมือล็อกไก่ของเรา

เคยนับไหมพี่วันวันนี้เลาะไปกี่ขาเนี่ย

ก็อย่างน้อยวันธรรมดาก็มีห้าร้อยน่องอะครับ
เสาร์อาทิตย์อะจะแปดเก้าร้อยน่องพันกว่าน่อง
พวกแบบกระดูกไก่อะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็ไปทำกับข้าวขายต่อของเขาได้
เมื่อกี้เราไปเลาะไก่กันเรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้เราต้องมานี่อันนี้ก็คือหัวใจเหมือนกัน

อันดับแรกคือ มันไก่

มันจะมีมันไก่ขึ้นมาแล้วก็ช้อนมา

ใช่ครับผมมันมันเริ่มเหลืองเติมน้ำ

ใช่ใช่ ใช่ ร้านไก่อะไรอย่างเงี้ยเนอะ

ต่อจากนี้ก็ปรุงเกลือ

แล้วเราก็จะทิ้งไว้จนมันเดือด

พอเทข้าวลงไปในน้ำที่เดือดแล้ว

จนข้าวเริ่มแห้งก็จะดับแก๊สแล้วปิดฝาทิ้งไว้อีกประมาณห้าถึงสิบนาทีหลังจากนั้น
เปิดหน้าข้าวอีกครั้งเพื่อให้ความร้อนทั่วถึงกัน
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ได้ไก่พร้อมข้าวมันมาแล้ว
อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือน้ำจิ้มนั่นเอง

โต๊ะพริกไกรโคตรเณียงใส่สองนะครับมีวัตถุดิบอะไรบ้างก็คือมีซอสหวานน้ำมะนาว
เต้าเจี้ยวบดละเอียด อันนี้คือน้ำมะนาวครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน ให้น้ำตาลให้ของทุกอย่างเข้า
กันแบบว่าให้ละลายให้หมด แล้วก็การปั่นนะครับ

ก็จะประมาณนี้แล้วก็คนให้เข้ากัน

น้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านโคตรเฮงสายสองนะครับผม

ทีนี้ก็ได้เวลาชิมกันแล้วล่ะครับว่า
รสชาติของข้าวมันไก่ซิงคโปร์
จากร้านโคตรเฮงสายสอง
จะเด็ดอย่างที่เขาร่ำลือกันไว้จริงหรือเปล่า

บาทเอง ห้าสิบบาท แล้วอย่างเซ็ตใหญ่ไง

ห้าสิบ ร้อยห้าสิบอันนี้ต้มเล้ง ราคาหนึ่งร้อยบาท
พูดไปเล่นนี่เนื้อพุ่งทะลุ

เพราะเมื่อกี้เป็นข้าวข้าวมันสไตล์ซิงคโปร์นะฮะ
อุ้ยมันนุ่มเนอะ

ก็ไม่มันเวอร์นางดี

เป็นไง

ไก่นุ่มมาก

สำหรับน้ำราดซึ่งวัตถุดิบที่ใช้ทำนั้น
ก็จะมีซอสปรุงรสน้ำมันงาน้ำตาล
เกลือผงชูรสนำมาเคี่ยวให้เดือด
เพื่อให้เครื่องปรุงละลายเข้ากัน
ก็จะได้น้ำราดพร้อมมาใช้แล้วล่ะครับ

ตัดกับความแบบความมันของข้าว

เนื้อเนื้อหมูเขาอะเปื่อยมาก

แหม อร่อยสมคำร่ำลือจริงเลยนะครับ
ไม่แปลกใจเลยล่ะว่าทำไมทำไม

ตามมากินจนแน่นร้านแบบนี้
แต่ก่อนจะมีร้านที่ขายดิบขายดีขนาดนี้

ก็เคยต้องเผชิญกับปัญหาชีวิตที่ถาโถมเข้ามา
จากการที่พี่แพร่เป็นนักดื่มตัวยง

จับมือกันสร้างร้านนี้ขึ้นมาได้
ให้พี่แพรและพี่กุ้งช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ

คือเพื่อนอะจะส่วนมากจะมาอยู่หาผม

แล้วตอนนั้นพี่กุ้งท้องด้วย ใช่

ปรึกษาศูนย์เลย

จริง ไม่เคยบอก ไม่เคยบอก

คือเราโทรไปปรึกษาศูนย์
เขาก็จะมีแนะนำโรงพยาบาลที่มันถูกกฎหมาย

ก็คือตอนนั้นคือไม่อยากอยู่กับเขาแล้ว

พี่แพนไม่มีอนาคตเลย ก็
ใช่เราคิดอย่างนั้นคิดว่าไม่น่าจะมีอนาคต
เงินมาหามาก็ไปกินเหล้าก็
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วประมาณเนี้ย

ผมก็เสียใจนะ

แล้วสุดท้ายเราได้เคลียร์ใจกันยังไง ก็ เขา ปรับแล้วก็ ให้เขาปรับอ่า เขาก็ปรับปรับอยู่ช่วงหนึ่ง

แล้วก็ พอแล้วก็มาเป็นอีก

หนึ่งไม่เข้าบ้านแล้วลูกเราก็ยังอ่อนอยู่

สะสมจนแบบ สะสมมาเนอะ

แต่ว่าคือเราตอนนั้นเราเราไม่ฟัง

ตอนนี้กลับกลับไปง้อเราก็เออเริ่มมาทบทวนแล้วว่า
ถ้ามันเป็นอย่างนี้อยู่มันจะไปด้วยกันไม่รอดแล้ว

เราก็เห็นแก่ลูกเราก็ให้อภัยเขา

ครับออกไปง้อกลับมาได้แล้ว
คราวนี้ก็เลยตัดสินใจว่าอยากให้เวลากับลูก
ต่างคนต่างต้องหาอะไรทำร่วมกัน

มีน้องคนนึงเขาเปิดร้านข้าวมันไก่อยู่
ใช่เป็นร้านเล็กตรงท้ายสายสอง

ก็เลยเออเราหาที่มันใหญ่ขึ้น
เราเอาอะไรเพิ่มเข้ามาอีกหลากหลาย

เปิดร้านแรกก็ขายไม่ค่อยได้

มันก็เหมือนแบบเปิดใหม่เราไม่ใช่เป็นร้านอะไรที่ดัง

ก็ท้ออยู่นะขายได้วัน หมื่น วันละวัน

แล้วสองครั้ง เกิดจากปัญหาอะไรคะ ใช่ ปัญหาแรกเลยคือ รับลูกค้าไม่ไหว รับลูกค้าไม่ไหว เอ้า มีมีเพจดังมามารีวิว ใช่มีเพจดังมา รีวิว พอมาทา
แล้วเสร็จปั๊บแล้ว หลังจากนั้นแล้วเขาก็เอา แล้วก็ไปรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

พลิกหน้ามือหลัง ใช่ร้านเปิดแปดโมงครึ่งนะคะแปดโมงครึ่งนี้
เต็มทุกโต๊ะไก่เตรียมไว้ตอนนั้นประมาณ ร้อยสะโพกแต่คือ

สิบโมงกว่าเนี่ยหมดแล้วใช่ ใช่ อาจจะมันก็เป็นความเซอร์ไพรส์ที่ที่ดีสิ ที่ดีแต่ก็โดนด่ามา
โดนด่าเนี่ย โอ้โหไม่รู้จะโดนด่า ขอให้ร้านมึงเจ๊งขอ ใช่ อ๋อ เหมือนมาแล้ว จริงเหรอ คุณเงินก็ไม่ได้เสียให้เขาจะมานั่งด่า
ทำไมเขาจะไม่อยากขายถ้า มีอะ เออ ใช่ ใช่ใช่ แต่คือเราไม่ทันตั้งตัว
พอมาทำร้านด้วยกันเนี่ยก็เหมือนว่า ได้ใช้ชีวิตครอบครัวมากขึ้น ใช่และจริงๆแล้วกำลังใจของทั้งพี่แพรแล้วก็พี่กุ้งก็คือลูกชาย ใช่
แอบเห็นแล้วน่ารักมาก เอาลูก เอาลูกมาโอ้โหหล่อเชียว ครับ น้ำมุ้ยเลยเพิ่งตื่น สวัสดีครับก่อนเลยสวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีครับ ไอดิน ชื่อน้องอะไรลูก น้องไอดินไอ
อินนะ โอ้และอันนี้ลูกพ่อเลยนะหน้าแบบคุณพ่อเลยอะ
เดียวผมก็ไม่เคยเถียง ใช่ ผมยอมทนยอมอะไรเขาทุกอย่าง

เพราะว่าเราก็ไม่ใช่วัยรุ่นอายุยี่สิบกว่า
ไปเริ่มต้นใหม่มันก็ต้องไปสร้างอะไรใหม่

เขาจะได้อยากให้เขาอยู่กับลูกไปนาน
สุขภาพ ใช่ ใช่ เรื่องสุขภาพ

ที่เป็นทั้งโซ่ทองคล้องใจและกำลังใจในการสู้ชีวิตอย่างเต็มเปี่ยม
จนทำให้ประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้เลยนะครับ
สำหรับพี่แพรและพี่กุ้งแห่งร้านโคตรเฮงสายสอง
จากร้านที่โดดเด่นเรื่องข้าวมันไก่
เราก็ขอพาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดอุบลราชธานี
เพราะที่นี่เนี่ยเขามีเมนูประจำจังหวัดเป็นลาบหมาน้อย
เขาใช้ลูกหมาตัวน้อยหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย
งั้นเราไปคุยกับแม่ดีเจ้าของร้านครัวลูกสาวล่ากันดีกว่าครับว่า

เป็นลักษณะเป็นใบค่ะ อ๋อ
ที่แท้ก็เป็นต้นไม้ที่ชื่อว่าเครือหมาน้อยนั่นเอง
แล้วเจ้าต้นนี้หน้าตาเป็นยังไง
ให้แม่ดีพาไปดูหน่อยได้หรือเปล่าล่ะครับ
หมาน้อยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆรูปหัวใจนะคะ
ลักษณะก็ดูเป็นไม้เลื้อยชนิดหนึ่ง
ว่าแต่ทำไมถึงได้ชื่อว่าหมาน้อยล่ะครับ
ถ้าเป็นของแท้ที่จะมีขนจะนุ่มๆปุยๆ
เหมือนขนหมาน้อยตัวน้อยๆนะ
มีขนปุ๋ยน่ารักน่ารักเหมือนน้องหมานี่เอง

เครือหมาน้อยมีชนิดที่ไม่มีขนด้วย

มันกินไม่ได้ มันกินไม่ได้
ทาลิ้นมันต้องมีขนนะคะ
แล้วส่วนไหนที่จะเอาไปทำเป็นลาบหมาน้อยล่ะครับ

สารอีหยังนะในใบลักษณะที่มันเป็นของเป็นเหลวค่ะ เวลา

ถ้างั้นให้แม่ดีช่วยสอนวิธีการทำลาบหมาน้อย
กันหน่อยดีกว่าครับว่าทำยังไง
อันดับแรกนะคะเราก็สิใส่ป่นลงไป
ข้าวคั่วนะคะก็จะเป็นผักต่างๆ
มีถั่วฝักยาวเป็นขาสับนะคะแล้วก็หอมซอย
แต่เราเติมได้ค่ะจะเป็นน้ำปลาร้าต้มหรือน้ำปลาก็ได้นะคะ
พอทำเสร็จแล้วทิ้งไว้สักพัก

ตัวกลายเป็นวุ้นเด้งแบบนี้เลยล่ะครับ
แล้วเวลากินนี่ต้องกินคู่กับอะไรล่ะครับ
บางบ้านเพิ่นก็จะกินกับข้าวค่ะ

กินเย็นๆอะไรประมาณนี้แหละค่ะ
ก็ถือว่ากินเป็นสมุนไพรได้ด้วยนะครับเนี่ย
ว่าแต่นึกยังไงไปเอาเครือหมาน้อยมาทำลาบล่ะครับ

อ๋อก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนี่เอง
บ้านหนองขอนนี่ก็จะมีทั้งที่เพิ่นอนุรักษ์ไว้อยู่นำบ้านนะคะ
น้ำหัวน้ำในป่าก็จะบ่เหลือหลายเท่าใดครับ
หายากประมาณนึงเลยนะครับเนี่ย
แต่พอลาบหมาน้อยได้ถูกเลือกเป็นเมนูประจำจังหวัดอุบลราชธานี

มีคนแบบว่า หือ สนใจ มาจากกรุงเทพก็มีค่ะ บอกตร
คนเด็กน้อยๆก็ไปไปงาน
ว่าแต่ยังมีคนเข้าใจว่าใช้ลูกหมาทำอยู่หรือเปล่าล่ะครับ
เขาก็จะไปถามเอ้าที่ผมมาเนี่ยจะมาดู
ลาบหมาน้อยจังหวัดอุบลว่ามันเป็นตัวตัวอยู่ไหมวะสั่น

เห็นหน้าตาอาจจะไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
งั้นเดี๋ยวให้คุณลูกค้าช่วยบอกดีกว่าครับ
ก็แซ่บค่ะ มันเหมือนกับข้าวกินลาบนี่แหละค่ะ

เรียกว่าใครได้ชิมแล้วก็ติดใจกันทั้งนั้นเลยนะครับ
ซึ่งนอกจากอาหารคาวแล้วเครือหมาน้อย
ก็ยังสามารถนำมาทำของหวานได้อีกด้วยนะ
นี่ก็เป็น วุ้นหมาน้อยนะคะ
ที่ข้างล่างก็จะเป็นสีเขียวจากใบหมาน้อยนะคะ

ก็พยายามกินข้างหน้ากับข้างล่าง
ก็จะได้ความมันความนัวๆแน่
ใครอยากลองชิมลาบหมาน้อย
ก็มากันได้เลยนะครับที่ครัวลูกสาวล่า
ร้านอยู่ก่อนถึงอบตหนองขอน
เมตรอำเภอเมืองอุบลราชธานี
จากเรื่องราวของหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นที่ชื่อมาจากหมาต่อไปเราขอเปลี่ยนบรรยากาศไปหาอาหารทะเลสไตล์ชาวใต้รสชาติจัดจ้านกินกันบ้างแต่จะ
เราไปหาน้องใบตองกันเลยครับ

ไม่ต้องพาทุกคนมาอยู่ที่ถนนนาคนิวาสค่ะ

มีร้านซีฟู้ดริมทางที่รสชาติอาหารจัดจ้าน
ตามแบบฉบับของอาหารใต้เลยคุณผู้ชม
กับร้านที่มีชื่อว่าอีททะเลใต้จ้า
ยอดขายต่อวันเขาอะ สี่ถึงห้าหมื่นบาทเลยนะจ๊ะ
และที่สำคัญเลยนะเส้นทางชีวิตของเจ้าของร้าน
เป็นหญิงแกร่งคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วย
อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ประสบความสำเร็จแบบนี้

และนี่ก็คือร้านอีททะเลใต้
อีกหนึ่งร้านเด็ดที่ตั้งอยู่บนถนนนาคนิวาสเขตลาดพร้าว

แต่พอตกเย็นก็จะเปลี่ยนเป็นร้านอาหารทะเล
ที่อัดแน่นไปด้วยความอร่อย
ทั้งกุ้งแม่น้ำเป็นปลากระพงปลาหมึกไซส์บิ๊กเบิ้ม
จากประสบการณ์ที่เคยเปิดร้านมาแล้วถึงสิบสามปี
แต่ก็ต้องมาเจอกับพิษโควิด
จนเพิ่งจะกลับมาเปิดใหม่ได้ไม่ถึงปี
ด้วยฝีมือของแม่อีทคนเดิม
ที่รับรองว่ารสชาติเนี่ยยังคงเด็ดไม่เคยเปลี่ยน

เราตามน้องใบตองไปคุยกับเขากันเลยครับ
มาเลยค่ะแม่อีทสวัสดีค่ะ

นี่คือวัตถุดิบหลักที่ร้านเลยใช่ไหมคะ
มีอะไรยังไงบ้างแม่แนะนำหน่อยค่ะ
หลักเลยนะคะก็จะมีปลากระพงนะคะ

แล้วก็จะมีกุ้งขาวนะคะ

ส่วนหอยแมงผู้อบอย่างเดียวค่ะ

และที่บอกว่าทะเลใต้คือแม่อีทเป็นคนใต้ไหมคะ

แม่เปิดร้านมานานแค่ไหนแล้ว

แต่ว่าก็คือปิดไปช่วงโควิดด้วยเหรอคะ?

เขาบอกว่ารายได้ก่อนช่วงโควิดนะ

แล้วสูตรอาหารต่างแม่ได้มาจากไหน
มาจากย่ามาจากพ่อแม่
สอนมาต่อรุ่นต่อรุ่นมา

เมนูซิกเนเจอร์ของร้านไปเข้าครัว

แหม รีบขอเคล็ดลับกันเลยนะครับน้องใบตอง

สิ่งแรกที่จะต้องเตรียมก่อนก็คือพริกแกงใต้นั่นเอง
โดยวัตถุดิบก็จะมีตะไคร้ข่าขมิ้นพริกไทยดำ
พริกขี้หนูสวนพริกแดงจินดา
ตำทุกอย่างรวมกันให้ละเอียด
หลังจากนั้นใส่กะปิแล้วก็ตำต่อจนเป็นเนื้อเดียวกัน
ก็พร้อมที่จะนำมาทำคั่วกลิ้งกุ้งสับได้แล้วล่ะครับ

ให้แม่อีทและน้องใบตองเตรียมตัวกันไปก่อน
แล้วกลับมาพบกันช่วงหน้าครับ

เมากลับมาเตะข้าวเตะของในห้อง
ตกใจตื่นอะไรอะ เป็นบ้าอะไร

อะไรที่มันเป็นทรัพย์สินที่สามารถแปลงเป็นเงินได้
สร้อยทองรถอะไรอะไรทั้งหลายแหละ

หาได้ อิสรภาพ แลกกับ

กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
เรายังอยู่กันที่ร้านอีททะเลใต้
หลังจากที่เราได้พริกแกงใต้มาแล้ว
ต่อไปก็จะต้องมาเตรียมวัตถุดิบหลัก

นั่นก็คือกุ้งแม่น้ำนั่นเองล่ะครับ

จะใช้กุ้งเป็นสดที่พักไว้ในตู้

ทุกครั้งส่วนวิธีการทำจะเป็นยัง
เลยครับ คืออันนี้คือกุ้งแม่น้ำใช่ไหมคะแม่ แปลว่าลูกค้าสั่งปั๊บก็จะต้องมาจับ แล้วอันนี้คืออะไรอะแม่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ใช้สำหรับน็อกกุ้งให้เขาสลบให้เขาตายก่อนที่เราจะเอาไปทำอาหาร มาเลย น้องกุ้งเลย จ้ะ เอาแล้วสี่ตัว ตัวไหนที่ดื้อตัวไหนทำอะไรต่อคะ เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็เอามาแกะเนื้อมันออกนะคะ

อันนี้กุ้งอันนี้คือแกะก่อนแล้วค่อยเอาไปทำ

แต่เราไม่ไม่ต้องสับให้แบบว่าละเอียดยิบนะคะ
หั่นเป็นชิ้นจะได้เคี้ยวค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย แล้วเราก็พักไว้
ต่อไปนะคะเราก็เทน้ำมันลงไป

เสร็จแล้วเราก็เอามาพักไว้ก่อนนะคะ ตามด้วยเครื่องแกงนะคะ หนึ่งจานโอเค นี่ค่ะ

ชิ้นชิ้นครึ่งตัวนะคะต่อด้วยเราเอาปลาใส่ลงไปเลยนะคะ
ช่วงระหว่างที่เรารอปลาเราก็มาทำน้ำสำหรับคลุกปลากันเลยนะคะ
ฝาเขียวประมาณครึ่งช้อนนะคะ แล้วตามด้วยผงปรุงรสประมาณครึ่งช้อนชา
แล้วก็น้ำตาลทรายอันนี้ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ
แล้วเราต้องใส่น้ำซุปลงไปด้วยนะคะ
อันนี้ปลาเราก็เริ่มสุกเหลืองกรอบได้ที่แล้วนะคะ
เราก็ขึ้นมาพักไว้
เสร็จแล้วเราก็ใส่ปลาที่เราทอดทิ้งไว้ได้เลยค่ะ

หนึ่งเมนูจัดใส่จานได้เลยค่ะ
ปลากระพงทอดกรอบผัดพริกแกงใต้ค่ะ
ก็เรียกว่าเด็ดไม่แพ้กันเลยนะครับ
สำหรับสองเมนูขายดีประจำร้าน

ยังมีอีกหลายเมนูให้ได้ลิ้มลองกัน
ซึ่งรสชาติจะจัดจ้านขนาดไหน
ให้น้องใบตองไปชิมกันเลยครับ
เดี๋ยวแนะนำก่อนเมนูมีอะไรยังไงบ้างนะคะ

ก็คือคั่วกิ้งกุ้งสับ
นี่จานนี้นะคะสองร้อยห้าสิบบาท

จากสีและรสชาติความจัดจ้านนั้น
มกุ้งคือสดมาก

พริกแกงใต้ที่มันมีความเผ็ดจัดจ้าน
แล้วที่สำคัญนะหัวกุ้งเนี่ยที่ไปทอดมาค่ะ
ในนี้มันมีมันกุ้ง
เราสามารถแทะแงะคลุกข้าว
รสชาติอธิบายสั้นร้อยจังหู
ต่อด้วยอันนี้เลยที่แม่ทำให้ดูก็คือ
ปลากระพงคั่วพริกแกงใต้นะคะ

เป็นปลากระพงทอดกรอบอะเนื้อมันแน่น
แล้วพริกแกงเขามีแบบความแบบเผ็ดร้อนจัดจ้าน
หอมเครื่องสมุนไพรในพริกแกงเขาอะ
ต่อที่นี่แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าว
รสชาติก็คือจะมีความแบบเปรี้ยวเค็มแล้วก็เผ็ด

อร่อยมากพริกแกงอร่อยมากน้ำแกงอร่อยมาก
ต่อที่หมึกนึ่งมะนาวสองร้อยยี่สิบบาท

มันสุกกำลังดีทุกคนจะไม่เหนียว
มันจะยังสดยังกรอบอยู่
มันมีความหอมมะนาวเปรี้ยวนำเผ็ดตาม
โอเค เมนูสุดท้าย

ด้านหน้า หนึ่งร้อยหกสิบ บาทจ้ะ
โอเค

เนื้อเด้งเนื้อกรุบคือน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ
รสชาติจัดจ้านจะบอกเลยว่าเขาเป็นอาหารทะเล
รสจัดแบบสไตล์แบบใต้
เพราะฉะนั้นมาแล้วถ้าชอบอาหารใต้

รสชาติจัดจ้านขนาดนี้เรียกว่าสาวกอาหารใต้
ก็คงจะยกให้เป็นอีกหนึ่งร้านในดวงใจ
แต่เห็นร้านของแม่อีททั้งอร่อยทั้งขายดีแบบนี้

อีทก็เคยต้องฝ่ามรสุมชีวิตมาหลายต่อหลายครั้ง

ที่อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่น
แล้วอะไรที่ทำให้ผู้หญิงแกร่งคนนี้
ก้าวผ่านอุปสรรคต่างมาได้
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ

ซึ่งมีลูกด้วยกันหนึ่งคนใช่ไหมแม่
แล้วคือตอนนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เขาจะเป็นคนเหมือนกินเที่ยวกินดื่มเที่ยว
จนกระทั่งมามีล็อกตรงเนี้ย

พอมันมาอยู่ใกล้กับทะเลาะกับพี่สาว
ทางร้านข้าวแกงนี่ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นสองคนพี่น้องก็พากันไปแจ้งความ

กลัวค่ะ เรามีความรู้สึกว่าความปลอดภัยของพี่สาวเราหรืออะไรเงี้ยไม่ได้ละ
ก็เลยปีกตัวเองเลิก
การเลิกคือเราต้องหนีออกหนีหนีออกไปเพื่อไม่ให้เขาเห็นหรือว่ามาเห็นเรา
ให้เขาสามารถเจอตัวเราได้ ก็คือหนีออกไปไหน ใช่ค่ะ
หนีออกไปหาเพื่อนต่างจังหวัดเลยค่ะอยู่ได้ประมาณสักเดือนสองเดือน ก็ต้องกลับมา อีก เพราะว่า

จากนั้นก็คือมารู้อีกทีคือตั้งคัน

พอมันมีลูกมันก็มีความรู้สึกว่าเราอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์

ความรู้สึกผู้หญิงเนาะก็อยากจะอะงั้นลองให้โอกาสเขาอีกครั้ง

มีพี่ชายคนนึงซึ่งเป็นเพื่อนของสามีนั่นแหละ

เป็นร้านอาหารซีฟู้ดข้างทางลงทุนไม่เยอะ

วันแรกขายได้ เก้าพันเก้าร้อย กว่าบาท

ก็เปิดไปประมาณสักสามสี่ปี

การเงินมันแบบหมุนไม่ทันขัดสน

ตอนนั้นกู้ไปประมาณ สามสี่ แสน
เปิดไปอีกเดือนสองเดือนเริ่มมีปัญหาอีกแล้ว

แม่ก็เอาเงินส่วนตัวละทีนี้ อีก อ่า

ที่ดินแม่พ่อแม่ที่บ้านเจ็ดแปดแสนนะคะ

ไอ้จุดที่พีคจริงมันน่าจะไม่ได้เกี่ยวกับแค่เรื่องการเงิน

เมากลับมาเตะข้าวเตะของในห้อง

เป็นบ้าอะไร

การทุ่มทีวีอะมันไม่ได้แบบว่า

ร้องกรี๊ดกรี๊ดแม่แม่แม่
ด้วยความที่ว่าลูกอะร้องก็คืออุ้ม

คือแม่กลัวว่าเขาจะทำร้ายร่างกาย

แต่ว่าก็คือแยกลาขาดตั้งแต่ตอนนั้น

อะไรที่มันเป็นทรัพย์สินที่สามารถแปลงเป็นเงินได้

เพื่อตัดออกไปตัดออกไปก็จะเหลือกลับมาอยู่ที่แปดแสนกว่าบาท

ที่ทำให้แม่ผ่านทุกอย่างมาได้ในวันนี้ค่ะ

ชีวิตนี้อยู่เพื่อลูกและครอบครัว
ทำทุกอย่างเพื่อลูกและครอบครัว

ไม่ไม่อารมณ์รุนแรง

ไม่สร้างปัญหาไม่ทำอะไรให้เรารู้สึกว่า

ใช่ค่ะเรากลับรู้สึกว่าเราเราเป็นคนสร้างปมให้ลูก

มีการแบบคุยกับลูกบ้างไหม
ว่าแบบกลัวลูกมีปัญหา
เคยเห็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย

กำลังจะเป็นวัยรุ่นเนาะช่วงเปลี่ยนวัย

มีพ่อไปรับบ้างมีแม่ไปรับบ้าง

อาการเขาจะเหมือนแบบเงียบ

อะไรอย่างเงี้ยเขาก็

ป้าก็มีความสุขดี อยู่กับปู่กับย่า

ใช่ค่ะเขาก็จะไม่รู้สึกอย่างนี้
คือครอบครัวที่ที่มีอยู่ตอนนี้

ใช่ค่ะ แม่ก็เลยรู้สึกว่านี่คือ

ที่ทำให้เราฝ่าฟันมาได้
ทุกปัญหาทุกอดทนทุกอย่าง
เพื่อเขาคนเดียวอ่าแม่ฝากร้านหน่อยค่ะ

ยังไงบ้าง ได้ค่ะ ร้านอีททะเล

ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดตรงข้ามนาคนิวาสซอยสาม

มาเลย น้องกุ้ง

น้องไม่รักหนู

เราก็ใส่หัวกุ้งลงไปได้เลย เรา